ตอนแรกพลอยบอกว่าถ้าเจองูจะวิ่งตับขาใช่ไหม

ไม่ได้นะ เพราะว่าครูเขาบอกว่าสายตาไม่ดี

เพราะถ้าเราวิ่งขยับตัวแรงเขารู้ทันทีเลย
คราวนี้ก็โดนเตรียมฉกเลยล่ะ

อย่างที่พี่พินโยสาธิตให้ดูนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะพี่เชอรี่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้ว
เชอรี่อยู่ตรงนี้พี่พินโยอยู่ในสายกับเราค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี ครับ ค่ะ พินโยเจ้าหน้าที่ เจ้า พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ชำนาญการสถานีดับเพลิงบางเขน
หนูถามพี่พินโยก่อนเลยจ้าเรื่องประสบการณ์ชีวิตจากมือนักดับเพลิง
สู่กลายมาเป็นมือปราบงูได้ยังไงพี่มันต่างกันอยู่นะ

ครับก็อธิบายให้ฟังนิดนึงครับสั้นๆคร่าวๆจริงๆแล้ว
ผมเป็นตำรวจดับเพลิงเก่า นะครับ แล้วปรากฏว่า ค่ะ
มีการเขาเรียกว่าโอนภารกิจนะครับมามามาเป็นของกรุงเทพมหานคร ฉะนั้นงานเนี่ยมันจะเป็นงานบริการช่วยเหลือประชาชนครับ ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ทราบครับ มันจะมีเรื่องการจับงูนะครับ ในเรื่องของการจับตัวเงินตัวทอง ค่ะ
พึ่งตอบแทนกำจัดครับแม้กระทั่งบางทีรถเสียนะครับแบตเตอรี่สตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ย
เรายังอ่าไปช่วยเหลือครับรถติดหล่มเลยพวกนี้ครับทั้งหมดเป็นมันเป็นงานบริการช่วยเหลือประชาชนครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันตอนแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้ในส่วนนี้เท่าไหร่ครับค่ะ
ก็คือมันอ่ารู้อย่างเดียวว่ามันมีอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปจับมันทำยังไงก็ได้ให้ปลอดภัยที่สุด
ซึ่ง มันยัง ไม่มีการฝึกอบรมไม่มีการเรียนรู้ แต่ด้วยการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมันงูค่อนข้างเยอะมากครับ อา อืมค่ะ
แล้วเราจับบ่อยมากแล้วเราคือเกิดการเรียนรู้ครับพอเรียนรู้เนี่ยประชาชนเขาก็จะถามเราว่า
พี่คะงูอะไร พี่ครับอันตรายไหมมีพิษไหมเนี่ยแหละฮะมันเกิดข้อสงสัยกับเรา อ่า
สุดท้ายครับ แล้วเรา จะไปรู้รู้ได้ยังไง ดีที่สุดครับ เราไปที่สถานสวภาสภากาชาดไทยครับ ค่ะ เออ
ไปเรียนรู้ครับอ่าฮะก็คือไปเริ่มคือเขาจะเป็นสถาบันที่อ่า
ความกล้าเรารวบรวมมันมาจากไหนเราไม่กลัวงูเหรอคะพี่

การใช้อุปกรณ์เนี่ยผมเล็ง เห็นแล้วมันมา บางทีบางครั้ง ค่ะ ค่ะ

บางทีใช้บ่วงรัดหรือเขามันมีแรงต่อต้านอยู่แล้ว

บางทีหนักสุดก็อาจจะคอหักเขาเสียชีวิตเลย
เราก็เลยเริ่มมาศึกษาครับเรียนรู้ครับ
มันทำให้จริงๆแล้วงูมันสามารถเข้าถึงได้
คือ พื้นฐานโดยทั่วไปเขาไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายเราพี่พิน ค่ะ
นะครับ เราเพียงแต่เราใช้ครับ อืม
พี่พินโยคะตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ใช้เวลากี่ปีแล้วคะที่ท้าทายกับในการจับงูให้กับชาวบ้าน

ก็ถามว่ามีมัน ธรรมดาครับยาวนานมาก
คือบางครั้งที่การเรียนรู้ลองผิดลองถูกมัน
มันเป็นประสบการณ์ที่บางครั้งที่เราไม่ทราบอะครับ
สิ่งต่างๆนานามันเป็นประสบการณ์ที่เรามาพัฒนาในการจับ
ตอนแรกที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
ก่อนที่จะไปเพิ่มเติมความรู้อะค่ะเราใช้ทักษะอะไรในการจับงูอะคะ
มีคนมาไกด์มาบอกเราไหมว่าต้องจับยังไงอะไรแบบนี้
ครับไม่มีครับก็คือมันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบกัน
คือเรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่าบ่วงนะครับ อย่างอย่าง ตามคลิปวิดีโอที่ ใช้จับ อืม อ๋ออย่างเดียวเลย
ใช่ครับ บ่วง กับกับใจแล้วก็กระสอบครับสาม ค่ะ
อย่างนะครับในการในการที่จะเอางูใส่กระสอบไปได้
หนูเจองูที่บ้านอย่างนี้หนูจะสามารถเอาตัวรอดออกจากเหตุการณ์นั้นได้ยังไง
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีบ่วงแบบ ที่พี่พินโยมีหนูจะเอาอะไรไปช่วยเหลือตัวเองตอนนั้น ค่ะ ครับ
ให้ออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นได้อะคะ
อ่าจริงๆนะครับผมอธิบายนิดนึงคืองูเนี่ยจริง

เจตนาเขาไม่ต้องการที่จะมาทำร้ายเรานะครับ
คือมันในเรื่องปัจจัยในเรื่องอาหารเป็นหลักเลย
อย่างยิ่งเลย ฉะนั้นการสังเกตครับเราดูว่าโอเคว่าเราใกล้งูมากน้อยแค่ไหนอย่าง

ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้มากครับอย่างที่บอกว่า
แล้วค่อยๆเคลื่อนไหวยังช้าในการถอยหลัง

ปกติ ธรรมชาติงูเนี่ยถ้าเจอเราเขาจะหนีไว้ก่อนเลย ค่ะ อื
แค่นี้เราปลอดภัยแล้วครับมันไม่มีอะไรครับ

ครับผม คือถ้าไม่ใช่ตัวคนอย่างอย่างตัวพลอยเองเนี่ยแต่ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วย
แล้วสัตว์เลี้ยงของเราอยู่ใกล้กับงู
อย่างนี้เราต้องทำยังไงคะเราจะสามารถช่วยสัตว์เลี้ยงของเราออกมาจากตรงนั้นได้ยังไง
ครับเดี๋ยวจะบอกก่อนครับถ้าถ้าถ้าจะหมายถึงหมาแมวหรือหมาใช่ไหมครับ
หมาหรือสุนัขเนี่ยถ้าเป็นหมาเนี่ยน่าเป็นห่วงนิดนึง
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นหมาเนี่ยก็คือถ้าเจอโดยเฉพาะ

เขาอาจจะเข้าไปแล้วก็อาจจะมีการต่อสู้กัน
แต่ถ้ามีงูที่มีพิษครับหลายเรื่องเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
ผมบอกครับโดยเฉพาะอ่าถ้าเป็นสุนัขหรือหมาที่เป็น
ถ้าเป็นพวกอ่าหมาพันธุ์ที่เป็นต่างประเทศนะครับ
ซึ่งบางทีเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องครับเขาไม่รู้เกี่ยวกับจากว่างูตัวนี้มีพิษไม่มี
รู้อย่างเดียวว่าเป็นการปกป้องและหวงแหนบ้านของเขา
ฉะนั้นมัน เกิดการต่อสู้ครับพลาดพลั้งมีครับ อืม
หลายหลายครั้งครับคือเจ้าของบ้านคิดว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นการเพื่อปกป้องบ้าน
ชนะคือฮีโร่แต่สุดท้ายบางทีมันเป็นการเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย
หรือบางทีงูรอดแต่หมาเสียชีวิตผมว่าเป็นเรื่องเศร้านะครับ
ตัวเนี้ยครับสิ่งที่อยากจะแนะนำคือถ้าเราเจอกรณีที่หมาเจอกับงูแล้วเรารู้ครับ
เพราะหมาจะส่งเสียงเห่าก่อนเป็นการเตือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้านนะครับ
อ่าอุ้มหนีเลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นหมาตัว เล็กๆสบายครับ แต่ถ้าเป็นหมาตัวใหญ่ อืม
ก็ต้องพยายามที่จะหาอาจจะใช้โคมอาโซ่มาคล้องมันครับ แล้วล็อกเอาให้มันอยู่ให้ได้
เอามันเข้ากรงให้ได้ครับและส่วนนี้เราเป็นหน้าที่ของเราครับ

ความใหญ่ความยาวของมันยังไงคะพี่ ครับอาจจะบอกไว้ก่อนครับสมัยก่อนความเชื่อ
คือถ้าเป็นได้ยินเคยได้ยินไหมครับว่างูสีดำ

งูสีดำครับลอยน้ำเลื้อยช้าเป็นงูที่มีพิษ
มันเป็นความเข้าใจที่ผิดครับจริงแล้วไม่จำเป็นครับ
ให้สังเกตอย่างเดียวคือให้จำลักษณะของแต่ละชนิดของงู

เราสำรวจเลยครับว่าบ้านเราในพื้นที่บริเวณบ้านเราเนี่ย
มีงูที่มีพิษอันตรายมีอะไรบ้างอย่างเช่นงูเห่าครับ
หรืองูเขียวหางไหม้นะครับ หางสีน้ำตาลความยาวไม่เกิน แปดสิบ เซน
หัวโตเป็นรูปสามเหลี่ยมชอบอยู่ บนพื้นที่บริเวณต้นไม้หรือที่ต่ำๆนะครับ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะเป็นจุดที่จำแค่เนี้ยครับเรา

แต่ถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ย
ห่างไว้ก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยครับผม ค่ะ

หรือว่าแบบที่มีพิษดุร้ายที่สุดที่
ที่พี่พินโยเคยเจอบ้างไหมคะ?

ถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครจริงเนี่ย

แต่เดี๋ยวนี้งูจงอางก็ประมาทไม่ได้นะครับ

คือมาจากไหนครับจริงแล้วพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ความเจริญคือการเจริญการขยายเมืองเนี่ย

ด้วยงูเนี่ยมากับการติดของรถครับ

แล้วปรากฏว่าขับมาแล้วเข้ามา

ด้วยความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยมันทำให้งู
คืออย่าต้องการที่จะหาพื้นที่ที่เย็นแล้ว

มั่งออกด้านตรงซุ้มล้อมั่ง นะ อ๋อ ค่ะ

พี่พินโยคะคือตอนต้นรายการเนี่ย
เราถามคุณผู้ชมไปบอกว่าถ้าคุณ

มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งส่งมาบอกว่า
เวลาเจองูเนี่ยที่บ้านเขามีความเชื่อ

เพราะว่างูจะกลัวพวกผลไม้มีกลิ่น

อะไรที่เป็นกรดที่ทำให้ผิวเขาแสบร้อน

ผมไปจับหน้างานเนี่ยผมเจอหมดแล้วครับทุกอย่าง

มะนาวนี่คือเรียงตามเขาเรียกว่ากำแพงบ้านเลยครับ

ที่สำคัญครับผมบอกยืนยันนะตรงนี้นะครับว่าชัดเจนเลยว่างูเนี่ยครับไม่ได้กลัวอะไรเลย
นะครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเชือกกล้วยต่างประสบการณ์ผมไปเจอหน้างานเนี่ย
เจอหมดแล้วครับมันก็เกิดงูเข้าบ้านตามปกติ
แม้กระทั่งอย่าง เชือกกล้วยเนี่ยเคยได้ยินไหมครับว่าเลี้ยงห่านนะครับ อ๋อ
อันนี้เป็นหาดเนี่ยนะครับแล้วปลูก ล้อมรอบลายล้อมไปด้วยกล้วย ค่ะ
ปรากฏว่างูเหลือมเข้าไปกินห่างกลางดงกล้วยครับ
เนี่ยครับมันไม่ใช่ครับไม่ได้เลยครับ มันเป็น ข้อพิสูจน์ทั้งหมดเอาเป็นว่าเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้นะพี่ มีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าต่างจังหวัดมีการปลูกว่านกันงูด้วยพี่
จริงเหรอ ว่านพญาแลใช่ไหมครับว่านเสลดทอง

ผมบอกไว้ เลยว่าข้าว ปกติ ไม่ได้ ทั้งผลไม้เปรี้ยวทั้งว่านไม่ได้เลยนะ คะ
เราก็ไม่สามารถจับเองได้ทำยังไงต้องโทรแจ้งใครอะคะ
ผมบอกไว้เลยนะครับจริงเจ้าหน้าที่ของดับเพลิงและกู้ภัยเนี่ย
จริงได้รับข้อยกเว้นจากจากทางรัฐบาลแล้วนะครับ
ว่าโอเคว่าสามารถดำเนินการได้ครับแจ้งมาเลยครับ

ก็คือไปดำเนินการเพราะเราถือว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งถ้าไม่ได้ไปเข้าไปดำเนินการเนี่ยอาจจะ
ประชาชนเนี่ยอาจจะได้รับความเดือดร้อนหรือมันเสี่ยง อันตรายอืม

ค่ะพี่พินโยคะแล้วในกรณีที่เป็นเคสที่แย่แล้ว
งูมันมาถึงตัวเราอย่างนี้ค่ะมันมารัดอวัยวะ
เราไม่ว่าจะรัดขารัดแขนณจุดแรกเนี่ย
ต้องทำยังไงหรือถึงขั้นที่ว่ามันฉกหรือมันกัดในส่วนที่
ไม่รู้จะเอาเชือกรัดยังไงอย่างเช่นเขาบอกว่างูกัดคออย่างนี้
เชือกรัดคอตายกันพอดีพี่เอายังไง ดี ใช่ โอ้กัน พิษอะไรอย่างเงี้ ยค่ะครับเดี๋ยว

อันนี้ก็จะหมายถึงในเรื่องของการประถมพยาบาลใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ

ถ้าเป็นงูไม่มีพิษเนี่ยเคยเอาผมยกตัวอย่างในเคส
ในเรื่องของงูเข้าห้องน้ำที่เรากลัวกันนักหนา

อยากจะบอกนิดนึงคือผมไปเก็บรายละเอียดข้อมูลมาทั้งหมดแล้ว

ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูก่อนเข้าห้องน้ำครับ
ฉะนั้นงูเนี่ยคือตัวชักโคกเองเนี่ยออกมายากครับ

แล้วเราด้วยความที่เราต้องการเข้าห้องน้ำแบบ

ไม่ไหวแล้วครับต้องดำเนินการใดทั้งสิ้น

ต้อง ฉะนั้นครับมันจะสวนฉกทันที
ก็จะมีการกัดและบางครั้งมันล็อกครับ
วิธีการล็อกตรงนี้ผมแนะนำนิดนึง
กรณีล็อกเนี่ยสิ่งที่ณตรงนั้นเนี่ยเรามีเราและ
ไม่สามารถเรียกใครมาช่วยได้เกิดอยู่คนเดียวครับ ค่ะ
อันดับแรกคืองูเนี่ยจะบอกก่อนว่า
ฟันของเขาเนี่ยจะเอียงเข้าด้านในของปาก
ไว้สำหรับในการล็อกและล่าเหยื่อครับ
ฉะนั้นเวลาเขาบังเอิญที่เขากัดแล้วมันเกิดล็อกกับเราขึ้นมาเนี่ย
สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องประคองประคับประคองที่หัวงูนะครับ
เพราะไม่งั้นงูจะลากครับเพราะงูไม่มีแขนมีขา
เขาจะหาจุดที่ยึดแล้วลากทำให้เราเราได้รับบาดเจ็บ
จากการที่เขาลากฟันนะครับ เพราะฟันอย่างเช่นโดยเฉพาะงูเหลือมเนี่ยฟันคมมาก อื มค่ะ
ประคองครับช่วยนิดนึงเดินหน้าครับเหมือนให้เขาเขาพยายามช่วยเราอยู่แล้ว
ในการที่อยากจะให้ปากหลุดนะครับฟันหลุดจากฟันที่เขาล็อกครับ
พอประคองเสร็จก็คือเดี๋ยวเขาก็หลุดหลุดจากตรงนั้นเองครับค่ะ

พิษครับมีพิษเนี่ยบอกเลยคือหลายคนคิดว่างูมีพิษกัดเนี่ย
ความเชื่อก็คือจะทำไงครับในการขันชะเนาะ

ผมก็เป็นเคสอย่างเงี้ยผมเคยมีไปสอนครับ

เขากลัวฟื้นไม่ได้กลัวการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจนะครับ ค่ะ
จริงแล้วขันชะเนาะเนี่ยมันเป็นวิธีที่จะบอกว่าไม่ถูกก็ไม่ใช่แต่ผลเสียมันเยอะครับ
มันทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงปลายอวัยวะที่เราขัดล็อก
ทำให้พอไปถึงโรงพยาบาลชีวิตเรารอดจริง
จริง แล้วแค่เราแค่ล้างแผลให้สะอาดนะครับ ค่ะ
แล้วก็คือลดการเคลื่อนไหวบริเวณที่ถูกงูกัดนะครับ ค่ะ
แล้วก็รีบไปหาหมอให้เร็วที่สุด
ครับรีบไปหาหมอรีบครับ
วิธีการต่างบางทีเจอสถานการณ์จริง
ชาวบ้านอย่างเราเราอาจจะเจอแล้วตกใจ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าหนูเจอสถานการณ์แบบนี้
โทรหาพี่เบอร์อะไรดีกว่า
ครับสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีบริการยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ จะส่ง เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการช่วยเหลือครับผม อ้อ สายด่วนยี่สิบสี่โอ้โห สุดยอด เลย นะคะ อืมค่ะโอ้วันนี้พูดคุยกับพี่
ได้ความรู้มากมายเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่พินโย
อย่างแรกเลยถ้าเจองูสิ่งที่ต้องมีก่อนจะไปหากระสอบไม้อะไรตีก
เขาอะสติสติก่อนเลยแล้วถอยออกมาให้ช้าที่สุด
ยบด้วยเพราะว่าถ้าเสียงดังปุ๊บงูเขารู้ตัว

ใช่และที่สำคัญคุณผู้ชมจดเบอร์ไว้เลยนะหนึ่งเก้าเก้ามีอะไรโทรไปเดี๋ยวคุณ